วันนี้เนี่ยเรามีแจกเป็นเสื้อยืดนะคะเหมือนที่เราใส่อยู่นี้
ไปเลยนะคุณผู้ชมค่ะทั้งหมดเก้าสิบเก้าคนด้วยกันนะคะ
กติกาการร่วมสนุกคือเขียนข้อความเขียนโซโลแกนนะคะอวยพรให้โดนใจที่สุด
ทุกช่องทางของทางข่าวใส่ไข่อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยว่า
ข่าวใส่ไข่ก้าวเข้าสู่ปีที่เก้า ช่องทางไหนก็ได้นะคะเดี๋ยวทีมงานของเราจะคัดเลือกขึ้นมาเก้า
คน เก้าสิบเก้า ข้อความที่โดนใจจะแจกไปให้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจข่าวใส่ไข่ด้วยนะคะ
เม้นใน Facebook เนาะใช่ไหมคะ บางคนส่งมาใน กระเป๋า ยายหยวนยังใช้ ได้หมดได้หมด
ยายหวนยังใช้อยู่ จะไปเฟ้นดูว่าที่ไหนมันโดนใจที่สุด
เรียกว่าคำตัดสินทั้งหมดก็จะมาจากทีมงานถือว่าเป็นการที่สิ้นสุด
ใช่แล้วเราจะติดต่อติดต่อกลับไปนะคะ ติดต่อกลับไปเอง
ว่าถ้าเกิดใครที่ได้รับการติดต่อแบบเอ๊ะทำไมเขาลืมหรือเปล่า
ถ้าไม่รับการติดต่อแสดงว่ายังไม่โดนนะคะ ยังไม่โดนนะคะ
เราทำเก้าสิบเก้าชุดจริงๆแต่แต่ถ้าได้รับ การติดต่อไปก็เดี๋ยวทีมงานจะติดต่อไป ใช่
เดี๋ยวหลายคนจะแบบมิจฉาชีพหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ สิ
อันนี้คือเราแจกเป็นกระเป๋ากับเสื้อนะคะไม่ได้เรียกเก็บเงินอะไรนะคะ

ไม่ต้องโอนเงินยืนยันตัวตนอะไรอย่างนี้นะคะ

ใช่อันนี้เราแจกให้นะคะถ้าเกิดว่าคุณได้รับข้อความ

เดี๋ยวเผื่อบางคนให้เติมบัตรโทรศัพท์อะไรอย่างนี้
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา